ดูเหตุการณ์ที่จังหวัดตากหน่อยค่ะคุณผู้ชม
เอาอีกแล้วชายคลั่งถือมีดไล่จะฟันทำร้ายชาวบ้าน
แล้วก็คูว่าจะจุดไฟเผาบ้านตัวเองแล้วเผาจริงนะคะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง

อันนี้เขาเมาหรือเขาอะไรครับพี่ เมาเหล้าหรือเมาอะไร เมาเหล้านะ เพิ่มแรงดันเพิ่มแรงดัน นี่แหละค่ะ
เจ้าหน้าที่ตะโกนถามเมาเหล้าหรือเมาอะไรเดี๋ยวเฉลยนะคะว่าเมาอะไรนะคะ
ตำรวจสภเมืองตากพร้อมด้วยรถดับเพลิงจากอบตอบจตากแล้วก็อบตน้ำรึมนะคะ
รวมทั้งหมดสามคันไประงับเหตุแบบนี้ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่ที่เจ็ดตำบลน้ำรึม
อำเภอเมืองจังหวัดตากนะฮะผู้ชายคลั่งคนนี้ค่ะ
ถือมีดไล่ฟันชาวบ้านแล้วก็จะเผาบ้านตัวเองที่เกิดเหตุลักษณะของบ้านเนี่ยคือเป็น
ปูนชั้นเดียวแบบนี้นะคะอยู่กลางสวนมะม่วง
เพลิงกำลังไหม้จากด้านล่างแล้วก็ลุกลามขึ้นไปฝ้าเพดาน
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องใช้ความพยายามแล้วค่ะในการฉีดน้ำสกัดเพลิงนะคะ
เพื่อไม่ให้ลุกลามบานปลายไปมากกว่านี้คนก่อเหตุชื่อว่านายดอกรัก
อายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นชาวไทยใหญ่อยู่ในสภาพอาการคือคลุ้มคลั่ง
ไม่ใส่เสื้อใส่กางเกงขายาวสีน้ำเงินหน้าอกศักดิ์เสือเพ่น
แต่ตัวเองไม่ยอมเพ่นนะคะถือมีดดายาวิ่งจะไปทำร้ายตำรวจ
วิ่งจะไปทำร้ายเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเจ้าหน้าที่ต้องใช้ความพยายามอย่างสูง
ในการใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเพื่อสกัดจับนะฮะแต่ถามว่านายดอกรักเนี่ย
ทำไงอะวิ่งหนีค่ะคุณผู้ชมวิ่งหนีเข้าไปในห้องน้ำ
พยายามให้คนรู้จักเนี่ยเกลี้ยกล่อมก็แล้วก็ไม่เป็นผลนะคะ
นายดอกรักสุดท้ายกลับออกมาค่ะออกมาจากห้องน้ำ
คราวนี้หนักข้อกว่าเดิมค่ะถือถังน้ำมันเบนซินมาเลย
อีกข้างหนึ่งนะมืออีกข้างหนึ่งถือมีดมาด้วยค่ะ
แล้วจะจุดถังน้ำมันให้ระเบิดกลางบ้าน ทำให้เพลิงเนี่ยลุกไหม้อีกรอบ
ไม่ใช่จะจุดแล้วจุดแล้วด้วยนะคะ เพลิงลุกไหม้อีกรอบหนึ่งนะคะ ครับ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้ถังเคมีดับเพลิงฉีดพ่นเข้าไปในห้องน้ำ
นายดอกรักที่หลบซ่อนอยู่ในห้องน้ำเนี่ยนะคะก็วิ่ง ไปหลบในห้องนอนนะคะ
ทีนี้ระหว่างการเจรจาเนี่ยนายดอกรักคิดจะฆ่าตัวตาย ครับ
โดยการกระโดดเข้าไปในกองเพลิงคุณ แต่ดอกรักทนความร้อนไม่ไหวค่ะ โอ้
รีบกลิ้งม้วนตัวออกมาก็เลยทำให้มีแผลไฟไหม้ที่หน้าอก
เอ้าไหนบอกหน้าอกสักเสือแผ่นเสือเพ่น เพ่นออกไปแล้วอ๋อ เพ่นออกไปแล้วไง
เคเสือเพ่นออกไปแล้ว อ่านะคะ ครับ
ตอนนั้นดอกรักก็ยังไม่สิ้นฤทธิ์ค่ะไปคว้าอาวุธมีดสามเล่ม
มาวางเรียงกันในห้องโถงกลางบ้านหวังจะต่อสู้กับเจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่ง
ทำให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องฉีดน้ำใส่นายดอกรักอยู่นานนะคะ
จนกระทั่งนายดอกรักเนี่ยสิ้นฤทธิ์ค่ะยอมจำนวนในที่สุด
เพราะทนความหนาวเย็นไม่ไหวคุณดูนะเนี่ยน้ำที่ฉีดเข้าไปเนี่ย
จากเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเนี่ยประโยชน์ทูอินวันนะคะ
หนึ่งดับเพลิงสองทำให้โจรเนี่ยนายดอกรักเนี่ย
หนาวเย็นทนสภาพอากาศไม่ไหวต้องมอบตัวในที่สุดค่ะ ครับ
ก็ทำให้เขาหนาวแล้วออกมาใช่ไหม ผมว่าทำให้ส่างด้วยนะ ใช่
หายมึนเลยอะ ค่ะสั่งแต่สั่งไม่สุดนะ
เพราะอะไรรู้ป่ะคือปฏิบัติการครั้งนี้
ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะเจ้าหน้าที่นำตัวนายดอกรักเนี่ย
ที่โรงพักเมืองตากตอนนั้นเนี่ยสั่งแล้วนะคุณ
ขนาดว่าส่างแล้วแสดงว่าโดนไปเยอะ ครับ
ยังอยู่ในอาการมืนเมาพูดจาวกไปวนมาไม่รู้เรื่องค่ะ
ต้องให้สงบสติอารมณ์ก่อนนะคะตำรวจบอกว่า
เหนื่อยแล้วพูดจาไม่รู้เรื่องแบบนี้เดี๋ยว
สงบสติอารมณ์ก่อนแล้วเดี๋ยวสอบปากคำกันใหม่นะคะ
ส่วนผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดคุณนรงศักดิ์บอกว่า
นายดอกรักชอบกินเหล้าเป็นประจำ
มีอาชีพรับจ้างเฝ้าสวนซึ่งปกตินายดอกรักเนี่ย
กินเหล้าพอเมาแล้วก็จะหลับนะคะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ย
ไปก่อเหตุเผารถจักรยานยนต์แล้วไล่ฟันชาวบ้าน
ที่จอดรถยืนอยู่ริมถนนจนหนีแตกกระเจิงนะคะ
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาระงับเหตุ
น่าจะเป็นเพราะฤทธิ์เหล้าเนี่ยเห็นไหม
สุดท้ายบ้านก็ไม่มีอยู่ก็เผาบ้านตัวเองซะไปแล้ว อืม